มาดูเรื่องของวานบูด้ากันบ้างนะครับขนาดกว่าสิบเมตร
แต่ว่ามันตายซะแล้วกลายเป็นซากลอยอยู่กลางทะเลอ่าวไทย
ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจพิสูจน์ถึงสาเหตุการตายของมัน
เพราะว่าชาวบ้านบอกโอ้โหเสียใจเหมือนกัน
ซากวานบลูด้าขนาดยาวกว่า สิบ เมตร ถูกชาวประมงลากขึ้นฝั่ง
ที่ตำบลปากทะเลอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี

ซากวานบูด้าลอยเน่าตายอยู่กลางทะเลอ่าวไทยนะครับ
และเช้านี้เองเจ้าหน้าที่ประมงเข้าผ่าพิสูจน

เบื้องต้นพบว่าเป็นวานบูด้าเพศเมีย

แต่ความยาวลำตัวประมาณสิบเมตรห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ
น้ำหนักประมาณสิบตันคือตัวมันใหญ่มากนะฮะ
จากการตรวจสอบตามตัวไม่พบบาดแผลใด
จึงยังไม่สามารถระบุได้ว่าตายด้วยสาเหตุอะไรนะครับ

บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พบวานบูด้าตายบริเวณอ่าวบ้านแหลม

อย่าให้เป็นวานบูด้าตัวที่มันชอบไหว้ขึ้นมาโชว์นักท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำ

ซึ่งปกติที่อ่าวบ้านแหลมจะมีวานบูด้าสองตัว

มักจะขึ้นมาเล่นน้ำกินปลาโชว์นักท่องเที่ยวเป็นประจำทุกปี
ทางนี้เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายรูปวานบูด้าตัวที่ตาย
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับบูด้าที่อยู่ปากอ่าวบ้านแหลม
เพื่อตรวจสอบว่าใช่วานตัวเดียวกันหรือเปล่า
เบื้องต้นพบว่ามีส่วนคล้ายกันมากนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจของบรรดาเจ้าหน้าที่และคณะวิชาการเขาด้วยนะครับ